ก็ยังความสกเศร้าเสียใจมาให้กับคนในวงการบันเทิงนะคะ
ซึ่งพิธีสวดอภิษฐรรมศพในคืนที่สองเมื่อคืนนี้

ถึงบางคนจะมาไม่ได้ก็ทยอยส่งพวงหลีดมาแสดงความเสียใจนะคะ
แม้ว่าวันนี้ทางญาติจะแจ้งให้สื่อมวลชนว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
แต่ตลอดระยะเวลาสองคืนที่ผ่านมา
บรรยากาศในงานสวดอภิษฐรรมศพของน้องอินณศาลาสามวัดราชสิงหอน
ก็ยังมีศิลปินดาราทยอยส่งพวงหลีดมาแสดงความเสียใจ
และบางคนก็เดินทางมาไว้อะไรด้วยตัวเองนะคะ
อย่างคืนที่ผ่านมาดีเจและนักแสดงชื่อดังพี่เปิ้ลหัทยา

และได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐถึงความน่ารักของน้องอิน

ที่สำคัญลูกสาวฝาแฝดน้องหนุนกับน้องหนัน
ยังสนิทกับน้องอินมากๆอีกด้วยค่ะ น้องมาค้างที่บ้านมาเล่นกับหนุนหนังแล้ว
ไปเที่ยวสวนสนุกไปอะไรด้วยกันเนี่ยจนกระทั่งอายุสักสิบสาม สิบสาม สิบสี่มั้งถึงจะ ห่างห่าง ห่างหายกัน ไปแล้วก็ติดต่อกันก็ผ่านทางไลน์อะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะห่างหาย ไป อืม อืมค่ะก็คือจริงๆน้องหนูหนังนี่สนิทเลย ลูกสาวไม่ได้เจอคุณแม่หรือ ยังคะ ค่ะ หนูหนัง สนิท เจอคุณแม่แล้วค่ะเจอคุณแม่แล้ว คุณแม่ก็ ก็เราก็ก็คุ้นเคยกัน พอสมควร ค่ะต้องให้กำลังใจไหมคะคุณแม่
พี่เปิ้ลมาคิดว่าคนเป็นแม่นะเราก็ให้กำลังใจ
นอกจากนี้ก็ยังมีเพื่อนดาราอย่างซาร่าคาซิงกินี่
อัศนัยรวมไปถึงอูพานุหรือว่าลุงช้างนะคะ
ที่ชวนทั้งผู้กำกับสำรวยรักชาติสุรวุฒิไหมกัน
และกลมนบพลจากละครแก้วตาหวานใจที่เคยด่งดังในอดีต
มาร่วมฟังสวดอภิษฐรรมศพไว้อาลัยให้กับน้องอินเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
น้องอินเป็นเด็กเป็นเด็กที่ไม่หยุดทำงานนะพี่รวยนะ
น่ารักเก่งเหมือนเด็กเขาเรียกว่าเหมือนเด็กอนุบาล
แล้วแม่เอามาทิ้งไว้นะครับแต่แม่ก็อยู่แหละ
เหมือนเราต้องเลี้ยงเด็กประมาณเกือบหกเดือนไหมพี่
ที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถ่ายไปออกอากาศไป
ก็คือช่วงนั้นเราก็ผูกพันแล้วบ้านน้องก็อยู่ข้างบ้านผม
ก็มีถ้าเข้าพร้อมกันก็รับไปส่งไปพร้อมกัน
เวลากลับก็กลับพร้อมกันเดี๋ยวก็คงต้องกอด
เหมือนให้พลังน้องแต่ต้องให้พลังแม่ตอนนี้
และในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกา
ก็จะถึงวันชาปนกิจศพของน้องอิน
แม้วันนี้น้องจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
แต่ว่ารอยยิ้มความสดใสของมดตะนอยตัวน้อยคนนี้
ก็จะยังอยู่ในใจของแฟนละครไทยต่อไป
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวของน้องอิน

คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ
แต่ว่าทางคุณแม่กับคุณป้าของน้องอินเนี่ย
ก็ได้ขอเอาไว้ว่าให้จดจำรอยยิ้มที่สดใส
และจดจำว่าน้องอินเป็นเด็กกระตันยู

จะดีกว่าที่จะมาขุดคุยเบื้องลึกเบื้องหลัง

ใช่ค่ะแล้วก็จากการเสียชีวิตของน้องอินนะคะ
ไม่วายคุณมีกระแสดราม่าตามมานะคะ
กระแสดราม่านี้ค่ะเป็นกระแสดราม่าตีกลับค่ะ
ไปถึงนักแสดงรุ่นใหญ่คุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์
แล้วก็เล่ารายละเอียดนะคะเกี่ยวกับที่น้องอินเนี่ย
ก่อนที่น้องอินจะประสบอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ
ประเด็นคุณผู้ชมค่ะก็เป็นเรื่องส่วนตัวทีเดียวเนาะ
ที่คุณบินอยากจะให้สังคมนั้นเข้าใจตรงกัน

ดูจะก้าวล่วงเรื่องส่วนตัวของน้องมากเกินไปหรือเปล่า
แล้วก็ชาวเน็ตบางคนค่ะก็ยังวิจารณ์แรงด้วยนะ
ถึงขนาดตั้งข้อสังเกตเลยค่ะว่า
พี่บินเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรกับน้องอินกันแน่นะคะ

ขยายความที่มันผิดประเด็นไปใหญ่ค่ะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะก็เลยถือโอกาสเคลียร์ทุกประเด็น

เท็จจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
พวก ต่างๆที่ว่าทำไมผมต้องไปเสือกนู่นเสือกนี่ มันไม่กระทบจิตใจผมเลย ก็ดีครับเราจะได้รู้ว่า ไอ้สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันทำให้คนอื่นคิดอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าเออไม่เป็นไรหรอก ถ้าคิดกันได้แค่นั้นเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย อาทิตย์หนึ่งต้องเจอกันประมาณหนึ่งหรือสองครั้งแล้วก็มานอนอยู่ที่บ้านบางทีผมก็ไปนอนที่บ้านเขาบางทีไปต่างจัง
ด้วยกันไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันก็ถือว่ามันเป็นครอบครัวอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าไปคิดอะไรเกินเกินเหตุเกินเลยรู้เจตนาผมผมออกมาเนี่ยเพราะอะไรยังไงไม่ได้เจตนาออกจะมาโอ้โหมาเกาะกระแส

ผมไม่ต้องไปขอกระแสอะไรหรอกครับ
ผมทำอะไรหรือยังไงผมก็ทำเรื่องส่วนตัวของผมอยู่แล้ว
แต่ที่เข้ามาเพราะว่าคือน้องอินคือคนในครอบครัวของผม
คุณบินบรรลือฤทธิ์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการรายการหนึ่งนะคะ
ว่ารู้จักน้องอินมาตั้งแต่แปดขวบแล้ว
แล้วตอนนั้นก็คุยกับคุณแม่ว่าขอที่จะเป็นลูกบุญธรรมเลยนะ

แล้วก็สนิทสนมกับคุณแม่กับน้องอินมาจนตลอดตอนนี้แหละค่ะ